แป๊ะก็แล้วแต่ชาวบ้านญาติโยมเขาจะเรียกนะฮะเราเรียกหลวงพ่อแป๊ะก็แล้วกัน
เมื่อวานนี้มีข่าวอย่างที่เราเสนอไปนะครับมีบ้านพักหลังหนึ่งที่นครปฐม
ไฟไหม้วอดทั้งหลังเลย ปรากฏว่าเนี่ยฮะเห็นไหม ใช่
ลุกแบบหือ ก็คิดว่าโอ้โหไม่เหลืออะไรอะในบ้านหลังเนี้ย
คงไปหมดอะ ก็ชุดดับเพลิงมาถึงดับไฟกันอยู่เกือบชั่วโมงอะ
ค่ะ เสร็จนี่โอ้โห เหลือแต่เสาอะ อืม
แต่เหรียญของหลวงพ่อแป๊ะที่เขาเช่าบูชาไว้เนี่ย
ไม่ไหม้เลย ไม่พังไม่เสียไม่หายเลย ค่ะ นี่ไง
เนี่ยเอาไปล้างเอาไปเช็ดขัดคราบเขม่าไฟเขม่า
ควันอะไรออกเนี่ยเหมือนเดิมอืมโอ้โหก็เลยบอกว่า
บารมีของหลวงพ่อแป๊ะนี่แบบศักดิ์สิทธิ์จริง
หลวงพ่อแป๊ะท่านเป็นเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ที่อำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็คือพระครูยติธรรมานุยุตินะครับ
ซึ่งหลังจากที่ทราบข่าวเนี่ยหลวงพ่อแป๊ะกับฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อยู่ที่จังหวัดอายุทยาก็เอาสิ่งของเครื่องใช้ต่าง
มอบให้กับเจ้าของบ้านด้วยหลังจากรู้ข่าวว่าบ้านไฟไหม้หมดเลยนะครับ
เจ้าของบ้านคือนายชายศจงสมัยอายุหกสิบห้าปีนะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่สองตำบลบางกระเบาอำเภอนครชัยศรีนะ
นี่ฮะเหรียญหลวงพ่อแป๊ะสี่เหรียญ ยังอยู่สมบูรณ์นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปที่บ้านที่เกิดเพลิงไหม้เป็นบ้านไม้ อ่าก็สภาพในบ้าน
ข้าวของเครื่องใช้ถูกไหม้เกือบหมดนะฮะดำเป็นตอตะโกหมดนะครับ
ห้องพระที่มีทั้งพระพุทธรูปพระเครื่องต่าง
ก็ถูกไฟไหม้ดำหมดเลยนะข้าวของนี่พังเสียหายหมดนะครับ
นายชัยยศเจ้าของบ้านบอกว่าเขาสะสมพระเครื่องมาตั้งแต่ตอนที่ยังหนุ่ม
ก็สะสมอย่างจริงจังเนี่ยก็สักเมื่อสองสามปีที่ผ่านมานี่ฮะ
คุณกิติศักดิ์ก็ไปเนี่ย ไปจับพระดูของพี่เขาด้วย ค่ะ
หาใหญ่เลยกิตติศักดิ์นี่ เนี่ยครับก็มีพระเครื่องนะ
จนถึงตอนนี้นะเจ้าของบ้านบอกว่ามีเป็นหลักพันองค์
มีพระเครื่องจากหลากหลายเกจิอาจารย์ส่วนตัวก็ศรัทธาหลวงพี่แป๊ะมากอ่า
เจ้าของบ้านเขาเรียกหลวงพี่แป๊ะเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดนครปฐม
วันเกิดเหตุที่ไฟไหม้บ้านไปหาหมอ อยู่ดีก็อยากให้ภรรยากับหลานเนี่ยไปด้วย
กันไปหาหมอกันหมด หาหมอเสร็จกลับมาบ้านอ้าว
ชาวบ้านแจ้งว่าบ้านไฟไหม้รีบมาดู
เพลิงกำลังลุกโหมกระหน่ำเลยนะครับ ดับเพลิงมาก็ช่วยกันดับไฟนะครับ
พอเพลิงสงบไฟมอดเข้าไปดูในบ้าน
พบว่าข้าวของในบ้านเสียหายเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะห้องพระที่มีพระอยู่เป็นพันองค์อะ
พระเครื่องอะ เสียหายหมดเลย เข้าไปดูว่าเหลืออะไรบ้าง ค่ะ
พบว่ามีพระเครื่องของ หลวงพี่แป๊ะอยู่สี่องค์ไม่ถูกไฟไหม้
นี่นะฮะในขณะที่พระเครื่ององค์อื่นถูกไฟไหม้หมด
คือดำพังหมดบางองค์ก็หลอมละลายหมดนะครับ
เหรียญของ หลวงหลวงพี่แป๊ะหลวงพ่อแป๊ะหรือว่าอาจารย์แป๊ะ
นะที่ชาวบ้านเรียกขานเนี่ยนะครับที่ไม่ถูกไฟไหม้มีอยู่สี่เหรียญนะครับ
มีเหรียญเสือเพชรกลับหัวนี่ตามภาพนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีเหรียญพญาเต่าพระเงินพระทองหลวงพ่อรวยทันใจ
มีเหรียญพระสมเด็จเนื้อผงรุ่นแรกวัดสว่างอารมณ์
แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะฮะถ้าเป็นของอาจารย์แป๊ะนะ
คือเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นรวยทันใจนี่
ส่วนพระที่เจ้าของบ้านห้อยคอติดตัวเป็นประจำนะครับ
รุ่นนี้ชื่อเท่มากมีรุ่นรวยรวยแล้วก็เหรียญรุ่นหนึ่ง
รุ่นรวยทันใจอันนี้มีทั้งห้อยคอแล้วก็เก็บไว้ที่บ้าน
ตอนแรกเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าพบว่าพระเครื่องของ หลวงพี่แป๊ะเนี่ย
ไม่เสียหายนะเขาก็ตกใจมากคิดว่านี่ต้องเป็นบรมีของหลวงพี่แป๊ะ
ทำให้เหรียญไม่ไหม้ไฟเลยนะครับแล้วการที่บ้านของเขาไฟไหม้
แต่ภรรยากับหลานพาเข้าไปหาหมอก็เลยปลอดภัยกันหมดสามคน
เชื่อว่าต้องเป็นหลวงพี่แป๊ะนี่แหละมาดนจิตดนใจ
ให้วันนั้นชวนภรรยากับหลานให้พาไปหาหมอ ตอนที่มาถึงบ้าน
ขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ ได้ยินชาวบ้านบอกว่า
มีเสียงของเด็กแล้วก็ผู้หญิง ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากในบ้าน
แล้วก็บอกว่าเห็นคนเดินอยู่ในบ้านด้วยอืม
ทั้งทั้งที่ในบ้านไม่มีใครอยู่ค่ะนี่เป็นตอนไฟไหม้เลยนะ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าที่ชาวบ้านบอกเนี่ยจริงแล้วมันจะคืออะไรกันแน่
เสียงที่ได้ยินกับคนที่เห็นค่ะหลังจากที่หลวงพี่แป๊ะรู้ข่าว
ท่านก็เดินทางมาหาแล้วก็มาบริกรรมคาถา
พ่นน้ำมนต์ให้กับพระเครื่องที่ไฟไม่ไหม้ ซึ่งขณะนี้ลูกชายของเขา
นำพระที่หลวงพี่แป๊ะบริกรรมคาถาไปบูชาแล้ว นะครับ
แล้วหลังเกิดเรื่องเลวร้ายกับครอบครัวในครั้งนี้นะครับ
มีแม่ค้าลอตเตอรี่เอาสลากกินแบ่งรัฐบาล มาให้เขาสองใบนี่ฮะ ค่ะ
เขาก็เลยซื้อเอาไว้อืมนี่ตีก็ถ่ายรูปไว้
ก็ถ่ายรูปใหญ่เลย ติไม่เกี่ยวกับเขานะถ้าเขาถูกลอตเตอรี่เนี่ย
ไม่ต้องแบบเออถ่ายรูปคู่ไปขอแบ่งนะ ท่านผู้ชมดูทันไหมฮะ
นี่เลขที่สลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเลขสองเนี่ยเห็นไหม
สองตัวเบอร์เลอร์เลย อ๋อเหรอ สองใบ อะ
หยิบมือถือทันก็ถ่ายกันเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวฟังพี่เจ้าของบ้านหน่อยนะครับ
ตอนนั้นที่เรา มาเจอแบบนี้ครับเป็นยังไงครับผม ฮะขนลุกว่าใครครับ นะฮะตอนนั้นขนลุก
ยกมือโมนาสาธุว่าเออสาธุนะ หลวงพ่อยังช่วยไว้ได้บ้าง นะแต่ไอ้สิ่งที่มันเสียไปแล้วมันก็หมด
ก็เหลือจากชีวิตไว้ก็ยังดีมีผู้หญิงร้องให้ช่วยกับเด็ก ช่วงนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคือใคร
แต่บ้านล็อกหมดแต่เขาก็มาช่วยกันงัดออกในช่วงนั้น

เขาก็หาไม่เจอแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีเลข
กับ สองห้าแปดนะครับสองชุดนะครับแล้วก็บ้านเลขที่ บ้านหลังนี้นะครับเก้าสิบทับ

โอ้โหทำไมเลขมันเยอะอย่างนี้เนี่ย เลขเยอะมากเลย ไหนก็ไหนแล้ว
ติก็เลยบอกว่างั้นไปที่วัดสว่างอารมณ์ซะหน่อยไปถามเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะคะ
ของหลวงพี่แป๊ะนะคะครับก็พอเข้าไปเนี่ยไปที่วัดคนเยอะเลยค่ะอืม
ไปขอโชคขอลาบกันเยอะเลยใกล้สิ้นเดือนแล้วอะค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนายชะลัดเขาเลือกดูเช่าพระเครื่องของหลวงพี่แป๊ะอยู่นะคะ
เขาบอกว่ามาจากกรุงเทพเลยนะคะก็จะมาช่วงกลางเดือนกับสิ้นเดือนค่ะ
ต้องมาเวลานี้เลยนะ ถูกต้องค่ะก็จะมาขอโชคขอลาบ
เพราะคุณพี่ชะลัดคนนี้บอกว่าล่าสุดนะที่มาหาหลวงพี่แป๊ะถูกลอตเตอรี่ได้ตั้งหมื่นกว่าบาทเนี่ยอืม
วันนี้ก็เลยมาเช่าเหรียญหลวงพี่แป๊ะรุ่นพญาพระเต่าพระเงินพระทอง
เพราะว่าเห็นข่าวที่คุณภาคภูมิเล่าอะแหละว่าบ้านถูกไฟไหม้แล้วเหรียญเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยอะก็เลยคราวนี้ไปเช่าบ้าง
ไม่ไหม้เป็นเพราะอะไรครับผม เกิดน่าจะเป็น พระพุทธคุณครับ
แล้วก็เป็น ปฏิหารลักษณะนี้ของของเหรียญที่ท่านหลวงพ่อปลุกเสก

สอง สอง สองเหรียญเท่านั้นครับครับก็จะทยอยมาเช่าอยู่บ่อยๆครับ
ติก็ได้มีโอกาสคุยกับหลวงพี่แป๊ะนะคะท่านก็บอกว่าหลังรู้ข่าวว่าบ้านไฟไหม้
ก็เลยบริกรรมคาถาปลุกเสกให้นะคะอืมทีนี้ค่ะท่านก็บอกว่าพระเครื่องทุกรุ่นที่สร้างขึ้นมา
จะมีการบริกรรมคาถาเชิญพระเกจิท่านอื่นมาร่วมปลุกเสกด้วยนะคะ
สรรพคุณก่อเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนี่แหละค่ะ
มวลสารที่ใช้ทำก็แล้วแต่รุ่นที่ผลิต
ส่วนพระเครื่องของท่านที่ไม่ไหม้ไฟเนี่ยนะ
ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามีการบริกรรมคาถาปลุกเสกทำพิธี
ที่ผ่านมาก็เคยมีลูกศิษย์ประสบอุบัติเหตุ
แต่ไม่เป็นอะไรเลยครับเพราะบูชาพระเครื่องของท่านนะคะ
เห็นว่าเมื่อวานนี้หลวงพ่อนี่ก็ไปหาโยมแล้วก็มีการปลุกเสกพรมน้ำมนต์ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ใช่โบราณเขาถือว่าอาถรรพ์ไง
ไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นอาถรรพ์ ไอ้ถ้าภาษาชาวบ้านก็เอาปีต้องธร

ต้องแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์เอาน้ำมนต์ ปะน้ำมนต์ต้องภายในศาล คือปกติถ้าพวกพระพระอะไรในไฟไหม้เขาห้ามเอากลับมาบูชา ใช่ใช่ใช่ ใช่ แต่แต่เมื่อวานหลวงพ่อก็ไปแก้เคล็ด ใช่แก้เคล็ดแก้อาถรรพ์อะไรต่างๆ
อะไรที่ไม่ดีไม่เราส่วนมากจะใช้ความรู้สึกว่า
ไอ้คาถาแล้วก็ว่าบทแต่ความรู้สึกเราก็บอก
ไอ้ที่ดีดีก็อยู่ ไอ้ที่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีก็ออกไป
อืมแล้วหลังจากที่มีข่าวไปนะครับว่า
รูปหล่อเสือเพชรกลับหัวหนึ่งในสี่เหรียญของหลวงพ่อแป๊ะที่ไม่ถูกไฟไหม้ที่บ้านของพี่ชายศเขาอะ

แล้วมีตอกเลขกำกับเอาไว้เนี่ยเห็นไหม

พ่อค้าแม่ค้าทุกแผงเลยนะฮะที่นครชัยศรีนครปฐม
บอกว่าท่านไม่ต้องมาแล้วนะฮะถ้าจะมาหาสองเลขนี้